เพราะว่าจะเป็นก้าวที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทย
แต่ว่าจะก้าวพ้นไหมหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูกันเหมือนกันนะครับ
ว่าที่นำมาจ่ายเงินไม่ทันเนี่ยเพราะว่าเรื่องของธุรกิจต่างๆ
เงินต่างไม่เพียงพอแล้วก็ไม่ทันตามกำหนด
ในขณะที่กสทชเองนั้นเสนอให้คสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ
บรรยากาศวันนี้ที่กสทชนะครับนายถากรตันทศิษย์
เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.
เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการกศธชนัดพิเศษในวันนี้
จากการประมูลในรอบที่ผ่านมา ยืนยันว่าใช้ราคาเริ่มต้น
สำหรับการประมูลในรอบใหม่เดือนมิถุนายนนี้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
เพราะว่ากศธชให้เหตุผลบอกไม่มีอำนาจตัดสินใจ
ต้องทำหนังสือถึงหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคสช ก่อนวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ ให้พิจารณาใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการตัดสิน
ถ้าไม่เห็นชอบก็คือว่าต้องจัดประมูลรอบใหม่ตามเดิม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้
ซึ่งก็จะดำเนินการควบคู่กับการเรียกร้องความเสียหาย
ก็พูดหลังจากที่เข้าชี้แจงกับคณะทำงานตรวจสอบความเสียหาย
กรณีที่บริษัทนั้นไม่มาชำระเงิน
เตรียมงบไว้ แปดหมื่น ล้านบาท
รอทางคณะ คณะทำงานตัดสินออกมาอีกทีนึงครับว่าจะเป็นยังไงแล้วจะอยู่ในวงการนี้อีกไหมคะหมายถึงว่าวงการมือถือจะเข้ามาอีกไหม อันนี้ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่หมายความว่าไงคะ คือจะเข้าประมูลอีกไหมในอนาคต อ๋อตอนนี้เราคงไม่ได้ทำมือถือนะครับเราก็เน้นเรื่องของ Fixed Broadband อยู่ อ่านี่ยังตอบไม่ได้ครับอ๋อเรื่องปั่นราคาผมว่ามันไม่ใช่เรื่องปั่นราคาอะไรนะครับอย่างที่ผมเรียนเอาไว้ การประมูลมันคือทุกคนมีราคา คือจะไม่ทำอีกเลยหรือยังไง
ทุกคนมีราคาปุ๊บทีมงานก็เคาะไปถึงจุดนั้นนะครับ
มันเป็นราคาการประมูลที่ต้องสูงที่สุดถึงจะได้นะครับ
ทางเราก็เตรียมใจอยู่แล้วว่ามันต้องต้องสูงแน่นะครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการปัดราคาไม่ใช่ใครสักคนหนึ่งปัดราคาแน่นอน
นอกจากนี้ยังมีการหารือกับธนาคารกรุงเทพครับ

แต่ว่าทางธนาคารให้นำนายอดิสัยโพธารามิก
ซึ่งเป็นคุณพ่อมาค้ำประกัน

ทำให้ไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้
ก็เดินหน้าหาพันธมิตรใหม่กับทางจีน
แต่สุดท้ายคือไม่ทันตามเวลา
ที่กสทชกำหนดก็ชวดใบประมูลในรอบนี้ไปนั่นเองครับ